กรณีที่มีพระนักวิปัสสนากรรมฐาน
เข้าไปนั่งภาวนาภายในถ้ำพระไสงามจังหวัดพิศนุโลก
แล้วปรากฏว่าติดในถ้ำเพราะว่ามีฝนตกแล้วก็น้ำท่วมถ้ำออกมาไม่ได้นี้นะคะ
จะช่วยเหลือออกมาเพราะว่าไม่อยากให้ยืดเยื้อเหมือนกับ
ในกรณีถ้ำหลวงที่เคยเกิดขึ้นทีนี้พอกู้ภัยดำน้ำเข้าไป
ก็เจอพระมณัฐในอยู่เนินสูงในถ้ำค่ะก่อนจะพากันดำน้ำออกมาได้สำเร็จนะคะ

นี่เป็นวินาทีที่นักประดาน้ำและเจ้าหน้าที่กู้ภัยดำน้ำเข้าไปช่วยเหลือพระมนัสเขมโกอายุ สี่สิบหก ปี
ออกมาจากจุดที่ติดอยู่ภายในถ้ำพระไสงามจังหวัดพิษณุโลก
ตั้งแต่วันที่สามเมษายนหลังเข้าไปวิปัสสนากรรมฐาน
กระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยช่วยออกมาได้เช้าวันนี้ พระมนัสติดถ้ำนานถึงห้าวันสี่คืน
จากฝนตกหนักหลายวันจนน้ำท่วมปิดปากถ้ำ
ปฏิบัติการนำพระมณัฐออกมาเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ท่านต้องใส่อุปกรณ์ดำน้ำก่อนกู้ภัยดำน้ำตามประกบขึ้นมา
โถงจุดเนินทรายก่อนให้พักตรวจร่างกาย
พบมีร่างกายอ่อนเพลียเล็กน้อยจึงให้ดื่มน้ำเกลือแร่
และห่มฟลอยฉุกเฉินเพื่อเพิ่มความอบอุ่นร่างกาย
ก่อนพาเดินออกจากถ้ำท่ามกลางความดีใจของเจ้าหน้าที่ทุกคน
ต่างยืนปรบมือต้อนรับเมื่อเห็นภาพพระมณัฐปลอดภัยดี
จากนั้นพระมณัฐถูกนำตัวไปโรงพยาบาลเนินมะปราง
เพื่อตรวจร่างกายอย่างละเอียดให้น้ำเกลือและนอนดูอาการแทรกซ้อน
เนื่องจากอ่อนเพลียและขาดอาหารหลายวัน พระมนัสเล่านาทีอยู่ในถ้ำ
สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นและนั่งสมาธิที่ออกมาได้ไม่ใช่ปฏิหาร
แต่เป็นเรื่องการช่วยเหลือที่รวดเร็ว ใช้ไฟให้น้อย ประหยัดไฟให้มากที่สุด
เทียนที่เตรียมไปก็ใช้ประหยัดที่สุด แล้วก็บริหารจัดการน้ำกับ น้ำสะอาดกับ อาหารใหม่
จากที่ฉันห้าก็มาเหลือสอง จาก ไอ้ที่ ตัวแผ่นกลมๆ
สองก็จะเหลือแค่ครึ่งแผ่นใครไม่เจอสถานการณ์อย่างนี้จะไม่
จะไม่รู้หรอกว่ามันเป็นแบบไหน ให้ฝึกจิตมาดีขนาดไหน
ถ้าเกิดว่าสติแตก มันก็ไม่เกิดประโยชน์หรอก
เอาง่ายว่าคุณประสาทตายก่อน
เขาจะบริหารจัดการยังไงเร็วหรือช้า ถ้าเร็วก็รอดถ้าช้าก็ตาย
แค่นั้นเองเพราะไม่ว่าเราจะอยู่ตรงไหนก็ตายอยู่ดีขอบคุณพวกเขานะครับ
แล้วก็เจ้าหน้าที่ทั้งหมด
ขณะที่นายรณชัยจิตวิเศษผู้ว่าราชการจังหวัดพิศนุโลก
ขอบคุณทุกหน่วยงานที่ร่วมปฏิบัติการช่วยเหลือพระมนัสได้สำเร็จและช่วยออกมาได้อย่างรวดเร็ว
หลังจากนี้จะหารือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องวางมาตรการเข้าไปท่องเที่ยวชมถ้ำแห่งนี้ให้ชัดเจน
เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำรอย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน